ภูเก็ตนะมีโจรเข้าไปขโมยตัดสายไฟของอาคารพาณิชย์หลังหนึ่งนะครับ
แล้วก็สุดท้ายตามจับได้พอจับได้ปุ๊บเจ้าของบ้านเห็นหน้าคนร้าย
กระโดดถีบเลยครับด้วยความโมโหมากกระโดดถีบแล้วจะเอาเหล็กตีด้วยนะฮะ
ให้คุณผู้ชมดูภาพเหตุการณ์กันก่อนนี่คนร้าย
วงให้ดูเลยสีแดงแดงเนี่ยปีนขึ้นไปตัดนั่นตัดนี่นะฮะ
อยู่ที่พื้นที่อำเภอเมืองภูเก็ตนะฮะเจ้าของอาคารเขาไปโพสต์ภาพนี้เอาไว้
เจ้าของอาคารคือนางวาสนาส่งศรีอินนะครับเขาบอกว่าเนี่ยนะ
มีคนร้ายเนี่ยบุกเข้าไปตัดสายไฟกล้องวงจรปิดจับได้เอากล้องนี้ให้ตำรวจนะฮะ
ต่อมาตำรวจเข้าไปจุดเกิดเหตุพบว่าเป็นอาคารพาณิชย์ร้างสี่ชั้น
แต่ว่ามันอยู่ระหว่างการปรับปรุงแต่งเป็นโรงแรมนะแล้วก็ไปเจอชายต้องสงสัย
คุณผู้ชมดูสิ ข้างบนหลังคาเลยครับ นะฮะก็คือนายสมชายเจียมเหมือนเทียอายุสามสิบปี
ก็จับได้คาหนังคาเขาเอาตัวไปสอบสวนแล้วก็จำนวนด้วยหลักฐานสารภาพว่าเขาทำเอง
เขาไปตัดสายไฟแล้วก็ขโมยสายไฟจริงนะฮะและระหว่างก่อเหตุก็มีผู้หญิงเดินเข้าออกอาคาร
แล้วเกิดอารมณ์ทางเพศก็เลยสำเร็จความใคร่บนนั้นซะเลย นะฮะแล้วก็สุดท้ายแล้วก็ทำเสร็จปุ๊บ เออ
แล้วก็จะขโมยสายไฟเขาแต่ว่ากล้องเนี่ยมันจับภาพเอาไว้ได้
ไปดูไปดูพอเอาตัวผู้ต้องหาไปที่โรงพัก แล้วเขาไปเจอกับเจ้าของอาคาร
เขาจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะนี่นี่นี่นี่ป้าคนนี้มาสักครู่ภาพจับไม่ทัน
เอานี่ไงนี่ไงกระโดดถีบแบบนี้อันนี้คือเจ้าของนะคุณป้า
นั้นยังยิ้มอยู่เลย เออนั้นก็ตำรวจก็มาห้ามไว้แหละก็ด้วยความโมโหแล้วครับ
เข้าไปจะถีบคนร้ายแบบนี้แล้วจะหยิบท่อนเหล็กฟาดด้วยนะ
ตำรวจก็ต้องห้ามปามไว้แล้วก็คุมตัวผู้ต้องหาไปสอบปากคำเพิ่มเติม
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ที่เมื่อวานเราเล่าไปว่าเขาทิ้งกางเกงในให้ดูต่างหน้าสามตัว
กางเกงในผู้หญิง ไปสำเร็จความไคร้ข้างบนตึก